เรื่องของเจ๊บัวบาน ยังไม่จบ อืม
เพราะอะไรถึงแม้ว่าเรื่องนี้เมื่อวานเจ๊บัวบานจะไปออกรายการสด
ไปขอขมาคือเขาเรียกว่าเป็นการขอโทษ
ขอโทษเจ้าอาวาสแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วเนี่ย

นี่นักข่าวของเราไปถามเจ้าอาวาสแต่เช้าเลยนะ
ว่าท่านเจ้าอาวาสเจ๊บัวบานแต่งขันห้ามาขอขมาหรือยัง
ตอนที่เราไปถึงตั้งแต่ก่อนสิบโมงคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนั้นท่านเจ้าอาวาสบอกว่าโอ้เนี่ยยังไม่มาเลย
แต่ตอนนี้นะถามถามอาการเจ้าอาวาสว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
ท่านก็บอกว่าอัตมาน่ะนอนไม่ค่อยจะหลับเลยนะคะ
ก็ต้องฉันยาคลายเครียดถึงจะนอนได้คือเครียดเหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดว่าแต่งขันห้ามาขอขมาเนี่ยอาตมาก็จะยกโทษให้
เรื่องเงินสามล้านอัตมาไม่เอาหรอกแล้วก็บอกด้วยนะว่า
แต่ถ้าเกิดว่ามีการเอาเรื่องที่อัตมาขายโรงเย็นชำรุดไปไลฟ์สดไปด่าทออีก
แต่อาการพวกแสบตรงแสบตาน่ะมันดีขึ้นแล้วเพราะว่าสำรับในขันห้านั่นน่ะ
อะไรบ้างอะพวกลาบแล้วก็มีพวกน้ำพริก โอ้ใส่พริกทั้งนั้นอะ
หน่อไม้ดองแกงปลาอะไรต่างพวกนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่ร้อนนะคือมันเย็นแล้วแต่พอสำรับกระแทกแว่น
แว่นกระแทกตาหน้าก็บวมอะค่ะทีนี้คุณผู้ชมเราก็อยากรู้ไง
ว่าเจ๊บัวบานเนี่ยจะไปขอขมาเมื่อไหร่ยังไง ปรากฏว่าเมื่อเช้าตอน สิบโมงครึ่งมาแล้วค่ะ เจ๊บัวบานเนี่ยแต่งขันห้ามี
เทียนไขห้าคู่มีดอกไม้ห้าคู่แล้วก็เงินห้าบาทมาขอขมากับท่านเจ้าอาวาสที่วัดเจริญวารีที่ขอนแก่นนะคะแล้วบรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ย
เลขาเจ้าคณะตำบลแล้วก็ชาวบ้านสักประมาณห้าสิบกว่าคนเนี่ย
ร่วมเป็นสักขีพยานนี่เป็นบรรยากาศเลยนะคะ
ตอนขอขมาเดี๋ยวขอดูบรรยากาศตอนนี้หน่อยค่ะ

ใช่ก็คือยกโทษให้นั่นแหละค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะเจ๊บัวบานก็กลับเลย

ไปรอไปรอจะสัมภาษณ์จะฟังเสียงเจ๊บัวบาน
บัวบานแค่บอกสั้นทุกอย่างมันจบแล้วนะ

แล้วทางด้านท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ
เจ้าอาวาสพระประเสริฐก็บอกกับสื่อมวลชน
ว่าพอเสร็จพิธีขอขมาลาโทษแล้ว

อาตมาก็ยกโทษให้แล้วก็เรื่องราวทุกอย่างมันจบ
แต่เรื่องคดีความที่แจ้งความเอาไว้เนี่ยนะ

ที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วย

ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น
แล้วเจ้าคณะตำบลก็ไปที่วัดเจริญวารี
มีการให้ทั้งเจ้าอาวาสทั้งญาติโยมมาคุยกัน

ไม่อยากให้กระทบกับในแวดวงผ้าเหลือง
เพราะว่าวัดกับชุมชนก็ต้องอยู่ร่วมกัน

ขอให้ญาติโยมชาวบ้านยุติความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเท่านี้
และสายวันนี้เจ๊บัวบานก็แต่งขันห้ามากราบขอขมาแล้ว
ราม่าเรื่องนี้น่าจะจบลงนะ
ท่านก็ให้อภัยแล้วเนอะ สามล้านไม่ต้อง นะฮะ ใช่ค่ะ